ท่านนายกเนี่ย ก็ ไม่ไปกับผมตั้งแต่

และเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ต้องไปล้างคัน
โอเกะครับ ไอ้บอลมันไม่อยู่ในคา
คาราโอเกะ จะเห็นตรงนั้น

เก่าครับ ป้ายชื่อก็ไม่มี ไอ้คาราโอเกะ
บ่อนมันอยู่ติดกันครับ คือยังไงเนี่ยวันนี้ไปเนี่ยมันไม่เจอบ่อนอยู่แล้วแหละครับเพราะข่าวมันดังขนาดนี้เนี่ย แล้วผมก็เรียนท่านเลยครับว่า ในกรุงเทพเนี่ยไม่ได้มีบ่อน
เดียวด้วยมีอยู่ทั่วกรุงเทพครับ
ผมจับไม่ได้ผมจะ แม่ ถ้าผมไปรองนายกคุมตำรวจเนี่ยผมจับเรียบครับผมไม่ปล่อยไว้ก่อนหรอกครับ
บ่อนกรุณาวันหน้าอย่าไปถ่ายรูปนะครับ

มาแจ้งความเลยครับแจ้งตำรวจ

เพราะก็แจ้งกันเยอะหลายอย่างก็แจ้งกันโซเชียล
แล้วก็หาว่าเจ้าที่ไม่ไป
เดี๋ยวผมไปสอบสวนอีกทีนะว่า
ว่าดำเนินการไงผมสั่งให้สอบสวนแล้ว

วันนี้ถามตรงกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับ
วันนี้มาแทนคุณจอมขวัญนะครับ
คุณจอมขวัญขออนุญาตลาสองสัปดาห์นะครับ

วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
เราคุยกันเรื่องที่มีการพูดกันไว้ในสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
ระหว่างการอภิปรายงบประมาณปีสองห้าหกสามนะฮะ

สสพักเพื่อไทยที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนะครับ
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสรคามพักเพื่อไทย
เป็นรองหัวหน้าพักทางภาคอีสานด้วย
อภิปรายเอาไว้แล้วทีนี้ ได้ต่อเนื่องไปถึงเรื่องของการเปิดบ่อน
ในพื้นที่กรุงเทพ บ่อนกลางกรุงนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันหน่อยครับว่า
ตกลงแล้วข้อมูลต่างที่คุณยุทธพงศ์ได้มา
แล้วเอาไปอภิปรายในสภา
การตรวจสอบณขณะนี้มันมีจริงหรือไม่จริงอย่างไร
ข้อเท็จจริงจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
รวมทั้งเรามี อีกท่านหนึ่งนะครับ
ปัจจุบันท่านเป็นคอลัมนิสต์เขียนบทความเยอะแยะนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของวงการตำรวจ
ก่อนหน้านี้ท่านเคยเป็นตำรวจนะฮะ
เคยเป็นนายตำรวจระดับภูมิกับอยู่แปดปีนะครับ

ตำแหน่งสุดท้ายคือรองผู้บังคับการเจรตำรวจแห่งชาติ

เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับบ่อนบ่อนในประเทศไทย
มีสอสอไปเปิดเผยในสภา
นะครับท่านนายกก็อย่างที่สักครู่ท่านก็ได้ฟังนะครับท่านก็บอก
เอาไว้พอสมควรว่า ควรจะทำยังไงขั้นตอนเป็นอะไรยังไง ตำรวจ
ในท้องที่ที่รับผิดชอบดูแลแล้วก็ถูกพาดพิงถึง เราก็
พยายามติดต่อเพื่อจะขอสอบถามพูดคุยด้วยนะครับ
ท่านก็ให้ข้อมูลมาบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะ
ท่านบอกว่าถ้าไม่ติดภารกิจอะไรเดี๋ยวจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกัน

แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร
เมื่อวันศุกร์ใช่ไหม ผมอภิปรายวันที่สิบแปดครับ
ศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม แต่ในสภาเนี่ยมีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะฮะ
คุณยุทธพงศ์ ครับ ที่นี่อาจจะต้อง ระวังหน่อย

ผมเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้ครับว่าในสภาเนี่ยคุ้มครองเฉพาะบุคคลที่อยู่ในสภา
ถ้าผมไปอภิปรายพาดพิงถึงบุคคลภายนอกพวกบ่อนพวกอะไร
ถ้ามันไม่จริงเนี่ยผมต้องรับผิดชอบเขาฟ้องผมได้อยู่
แต่ทีนี้ในสภาเนี่ยเป็น
การอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระแรก ใช่ครับ
ครับ แล้วไปเรื่องบ่อนไปยังไง

ได้เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ

ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับ

เราก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ
เสนอมาเนี่ยนะครับในร่างพรบงบประมาณเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
ตั้ง สามจุดสอง ล้านล้านบาท

คราวนี้เนี่ยผมขออนุญาตได้โชว์หนังสือเล่มนี้นะ

เล่มที่ สาม งบประมาณรายจ่ายประจำปี

สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเรียกว่าสตชเนี่ย ครับ

แสนสองหมื่นสองพันล้าน

คุณยุทธพงศ์ที่ได้ลำดับในการขึ้นอภิปรายไว้เนี่ย
ตั้งใจจะพูดเรื่องงบของตำรวจอยู่แล้วไหม

มันพูดได้ทุกเรื่อง ครอบคลุมทุกเรื่อง ทุกเรื่อง

คุณเห็นว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมไหม
ที่เอาไปทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไหม

งบประมาณจำนวนมหาศาลเนี่ย
มันเอาไปใช้เนี่ยแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์

ตามที่ทางรัฐบาลเนี่ย

ของงบปีหน้าเนี่ยแสนสองหมื่นล้าน

จากงบ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเนี่ย
บอกว่าในการป้องกัน
ปราบปรามและลดระดับอาชญากรรม

และ ให้มีประสิทธิภาพ

ความปลอดภัยและความยุติธรรมเบื้องต้น

เงินภาษีอากรพี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นล้าน
แล้วไอ้ที่ไอ้ไอ้บ่อนการพนันนี่นะ
คุณยังไม่รู้เหรอหรือรู้แล้วทำเป็นแกล้งไม่รู้
ให้เปิดบ่อนการพนันเนี่ยอยู่ตรงสีลมเนี่ย
ผมถึงเอาต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยมาถามท่านนายกครับ
เพราะท่านนายกเนี่ยเขาเป็นคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยนายกประยุทธ์เนี่ยรับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะ
เป็นทั้งประธานกตชเองถูกไหมครับ
แล้วนายกเนี่ยจะไปจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
จะมาของงบแสนสองหมื่นล้าน
แล้วคุณบอกคุณจะไปจัดการกับเรื่องอาชญากรรมเรื่องความปลอดภัยอะไร
ก็แค่บ่อนเนี่ยคุณยังไม่รู้เหรอเขาเปิดบ่อนกันอยู่สีลมอย่างเงี้ย
คือแสนสองหมื่นล้านเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีงบที่ต้องเอาไปใช้หลายอย่าง
ใช่ไหมฮะอาจารย์วิรุธเพราะว่าตำรวจเขามีงบหลายอย่าง
ต้องไปใช้นู่นนี่นั่นแต่คุณยุทธพงศ์มองว่าแน่นอนแล้วว่า
ส่วนหนึ่งมันต้องใช้ในการปราบราม
มันเป็นหน้าที่หลักเลยล่ะถูกไหมล่ะ

แล้วที่ไปพูดในสภาว่ามีบ่อน

ไปได้ข้อมูลอะไรเห็นบอกโชว์พ่งโชว์ภาพอะไรพวกนี้มันไป
ไปยังไงไปถึงได้ข้อมูลไปได้ภาพตรงนั้นไปบอกว่าเข้าไปไปเจออะไรมาเนี่ย

ผมเรียนคุณภาคภูมิเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะ
ผมเนี่ยเป็นสสมหาสารคาม บ้านอยู่มหาสารคาม อ่า
บ้านอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมหาจังหวัดมหาสารคาม
แล้วผมมารู้เรื่องบ่อนในกรุงเทพได้ไง ผมมาทำอะไรในกรุงเทพ
ผมขอเล่าพื้นฐานผมก่อน
ผมเนี่ยเป็นนักเรียน จากผมจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ผมก็ใช้ชีวิตอยู่แถวนั้นนะครับแถวพระรามสี่ สามย่านสีลมอะไรแถวนั้นนะครับ

ครับคราวนี้เนี่ยเพื่อนที่เรียนหนังสือกับผมมาเนี่ยนะครับ
นักเรียนที่เขาจบวิศวะกันมาเนี่ย อ่า
ส่วนใหญ่พอเรียนจบก็ไปทำงานบริษัท ต่างเนี่ย
ก็มีเพื่อนที่ไปทำงานอยู่แถวศรีลมเยอะ

ทีนี้เนี่ย ก่อนจะมาเปิด วัน วิสามันงบประมาณเนี่ย

ผมก็อยากจะรู้จริงว่าตกลงเศรษฐกิจมันดีหรือไม่ดี
รัฐบาลก็บอกว่าเศรษฐกิจดี

คราวนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นสสอยู่ต่างจังหวัดถูกไหมครับ
ผมไม่อยากจะรู้จริงว่าไอ้ย่านสีลมเนี่ยมันเป็นยังไง

ผมเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองประเภทอยู่ๆเนี่ย
มาถึงก็ด่าเขาเลวด่าเขาไม่ดี
แล้วคุณแล้วคุณมีหลักฐานอะไรไหม

ผมเนี่ยเวลาผมอภิปรายหรือผมทำเรื่องอะไรผมต้องมีหลักฐาน
ผมถึงไปติดต่อหาเพื่อนผมเพื่อนผมก็ทำงานอยู่แถวนั้นหลายคน

เป็นทั้งนายแบงค์ก็มีอยู่ทั้งหลักทรัพย์ก็มี
บริษัทไอ้เอนจิเนียไอ้บริษัทด้านวิศวกรรมก็มี อืม
เราไปเองเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้รู้ความจริงนะมันต้องให้คนที่มัน
ทำงานอยู่แถวนั้นมันจะรู้ไงว่าเออไอ้ตรงนี้เนี่ยค้าขายเป็นยังไง
ร้านค้านี่เขาเปิดเขาปิดอะไรกันยังไงคนมาซื้อมาขายเยอะไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมคือเราไปเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่กันยังไง

ผมก็ไปหาเขา เขาก็บอกว่าอุ้ยตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีมันแย่
อันนี้เพื่อนคุณยศพงศ์อ้างนะ อ่าเพื่อนผมบอกอ่า เอ้ยผมบอกว่าเอ้ามันแย่ยังไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการค้ามันซบเซามากเลยนะ ออฟฟิศแถวนี้เนี่ยมันปิดไปเยอะ
เพราะว่าเอาผมบอกปิดทำไมเขาบอกว่าค่าเช่ามันแพงเช่าไม่ไหว
อ้าวแล้วบอกว่าอ้าวแล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ แถวนี้เนี่ย
ก็พากันไปเปิดบ่อนกันหมดแล้ว เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ ผมบอกว่าเฮ้ย
พูดเล่นเปล่านะครับเพราะว่าเราส่วนใหญ่นักเรียนวิศวะผู้ชายทั้งนั้น
ช่ไหมฮะ ก็บอกว่าเนี่ยเอ้ยคุณเอ้ยพูดเล่นเปล่าวะเออคุณพูดได้ไงสีลมเนี่ย
ใครไปเปิดบ่งเปิดบ่อนเฮ้ยเขาบอกเพื่อนเรื่องจริง ก็เลยพาผมเดินเข้าไปใน ซอยธนิยะ
อะผมขออนุญาตนี่เลยถ่ายรูปมาเลย อันนี้เป็นของคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับ
อันนี้ก็คืออันที่ไปให้ท่านนายกดูในสภาใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่า
เดี๋ยวชาวบ้านจะถามบอกว่ามันศรีลมจริงไหม
ธนิยะนะครับ ถนนธนิยะก็คือซอยธนิยะนะครับ
ลงรถไอสถานีรถไฟฟ้าตรงสีลมสถานีสีลมเลยนะครับ อืม
ด้านขวามือเนี่ยสอนอบังลักษณ์
ด้านซ้ายมือของถนนสีลมเนี่ยเป็นสอนอทุ่งมหาเมฆนะครับ
เพื่อนผมก็พาผมเดินเข้ามาในซอย เอา
เป็นว่ากว้างๆคือในซอยนี้ก็แล้วกันนะ ในซอยเนี้ย เดินไปแล้วยังไงต่อก็ไปเจอไปเจอที่ที่หนึ่ง ในซอยนี้ เดินเดินมาเลย ครับ
นี่นี่นี่นี่ซอยแฟมิลี่มาร์ทเนี่ย ไม่ใช่ซอยแฟมิลี่มาร์ท อ่า ร้านเขามันแฟมิลี่มาร์ทขายของ อ่าไม่ได้เปิดบ่อน แต่ไม่เกี่ยวกับร้านเขานะไม่เกี่ยว อ่าเป็นซอย เป็นชื่อซอย อ่าไม่เกี่ยวกับร้าน ไม่เกี่ยว
เขาก็ชี้ผมดูบอกว่าเห็นไหมเนี่ยไอ้นั่งเก้าอี้พลาสติกเนี่ย สีขาวๆเนี่ย
ที่มีผู้ชายใส่ซาฟารีนั่งอยู่เนี่ย

เป็นคนดูต้นทางคอยนั่งดูอยู่ว่า
มีใครแปลกหน้าใครอะไรต่างไหม

แล้วผมเลยถามว่าแล้วบ่อนอยู่ไหน บอกมันอยู่ในซอยเนี้ย

ทั้งหมดเนี้ยท่านผู้ชม นี่คือสิ่งที่คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรเขาไปได้ข้อมูลของเขามา เนี่ยซอยเนี่ย

ซึ่งเอาไปให้ท่านนายกดูในที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดร

เราก็ไม่รู้มันจะมีจริงไม่จริงอะไรยังไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอพอเพื่อนพาไปเสร็จแล้วเข้าไปข้างในไหม
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเข้าไปไม่ได้

คุณยุทธพงศ์ไม่ได้เข้าไปดูด้านในตึกเหรอ
ไม่ได้เข้าไปดูในบ่อนไม่ได้เข้าไปครับ

คือเราจากการสังเกตไงนะครับ
มันก็จะมี ทางเข้าเนี่ยก็จะมีคนคอยดูอยู่
คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้า
แล้วก็มีคนดูต้นทางเนี่ยอยู่หลายคน นะครับ อืม
แล้วก็เชื่อว่าแถวนั้นเนี่ยนะครับเอ่อ
คือเขามีหลายชั้นแล้วคนแปลกหน้าเขาก็ไม่ได้ให้เข้าไป

ผมเป็นสอสอที่มีชื่อเสียงนะครับ
ถ้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงจะมีเรื่องมีราว

ส่วนตัวเองก็ไม่ได้เดินเข้าไปดูด้านใน
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูข้างในก็ได้แต่ถ่ายภาพข้างใน

เป็นอะไรเมื่อกี้ในสภาบอกเป็นอะไรเป็นคาซิโนอย่างเงี้ย
ทำไมถึงมั่นใจแล้วถึงเอาไปอภิปรายในสภา
บอกท่านนายกว่าบอกตำรวจว่าโอ้โหทำไมคุณไม่ปราบบ่อน

เพื่อนผมเขาบอกว่ามีโต๊ะบาคาร่าเลยนะ

แต่ทีนี้คือมันเขาบอกไงคุณยุทธพงศ

ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นกับตาอย่างนี้หรอ?

แต่ว่าผมดูจากข้างนอกแล้วผมก็ถ่ายรูปมานะครับ

ครับแล้วก็ลักษณะเนี่ยว่า

มันเป็นโรงแรมเก่า นะครับแล้วก็

ไอ้ร้านคาราโอเกะก็ส่วนคาราโอเกะนะครับ
ร้านที่เป็นบ่อนก็อยู่ข้างกันนะ

ผมต้องตรวจสอบครับ ถูกไหมครับ

นะครับถามว่าผมไปตรวจสอบกับใครครับ

ผมก็ไปเดินแถวนั้นอีกครับ
ผมเป็นคนอีสาน ผมเป็นคนเดียว อ่าผมเป็นคนอีสาน ไปคนเดียว อ่า รอบ

ครับ อ่าคนแถวนั้นเนี่ยก็มีคนขายเข็น

ขายน้ำก็เป็นคนทางอีสาน

ถามเขาว่าเป็นยังไงยังไง

ครับ เขาก็ยืนยันว่าตรงนั้นมีบ่อน
ในฐานะ อดีตตำรวจด้วย

ที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกในสภาบอกอ้าวคุณรู้คุณก็ไปแจ้งตำรวจสิ
เขาจะได้ไปตรวจสอบแต่ว่าคุณยุทธพงศ์บอกว่าไปเห็นแค่นี้เห็นแค่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปข้างใน
คือประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าตรงนี้เป็นบ่อนอะไรเล่นอะไรเล่นใหญ่เล่นโต
คือคุณยุทธพงศ์ก็ทำหน้าที่ เป็นประชาชนคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีบทเป็นสสนะครับที่ตรวจสอบนะครับ
ก็มีข้อมูลเท่านี้ก็แจ้งเบาะแส นะครับแจ้งเบาะแสก็น่าเชื่อ ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานรัฐ นะครับคือตำรวจ นะครับอืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องแค่สีลม เรื่องมีบ่อนไม่มีบ่อนเนี่ยคุณภาคภูมิจะมาถามทำไมมันเยอะแยะไปหมด นะฮะ อืม อืม
ประชาชนไปถามมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็พาไปถูกอะพาไปเล่นได้เลย นะฮะ คือ
โอเคไอ้บ่อนทั่วประเทศอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่เอาตรงนี้ก่อนตรงเนี้ย
ตรงบ่อนตรงสีลมเนี่ยที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยคำถามก็คือว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่า มันมีจริง
จริง อย่างวันนี้ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบ เขาก็บอกว่า เขาก็ไปตรวจแล้วมันก็ไม่มี ครับ
เอาไปตรวจที่ไหนอะไปตรวจร้าน คาราโอเกะไม่ได้ไปตรวจที่บ่อนเนี่ย แล้วผมเรียนคุณภาคภูมินะ ตรวจอะไร
ผมทำการบ้านละเอียดนะครับ ผมอภิปรายในสภาเนี่ยถ้าคุณภาคภูมิเนี่ยได้ดูเทปที่ผมอภิปรายเนี่ย ครับ อืม
ผมบอกแม้กระทั่งว่าเจ้าของบ่อนชื่อเฮียอะไรนะ แต่จำได้ไหมฮะ เฮียตอเต่าอะจำได้ไหมฮะ อ่า อ่า อ่า
นี่แสดงว่าผมไม่ได้ทำการบ้านละเอียดมานะ ผมไปหามาขนาดนั้นอะ อะถ้าสมมุติว่าตรงนั้นมันไม่มีบ่อนเนี่ย อืม
มันจะไปเอาที่มาที่ไปยังไงว่าเป็นบ่อน ของ เฮีย ครับ เพราะฉะนั้นคุณยุทธพงศ์ กำลังจะบอกว่า
ถ้าจะไม่มีอย่างเดียวก็คือไม่ได้เข้าไปดูข้างในและไม่มีภาพถ่ายออกมาให้ดูแค่นั้นเอง
มันทำไม่ได้แค่นั้นเองครับคือผมเนี่ย อ่าคือถ้าผมเข้าไปผมจะไปถ่ายรูปอะไรเนี่ยมันมันคงทำไม่ได้นะครับครับ อืม
เพราะว่าผมไม่ใช่ลูกค้าเขาแล้วผมก็ เป็นสสเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปแล้วไปถ่ายแล้วมันก็คงจะได้รับอันตรายนะครับ ครับ
เรากำลังพยายามติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเกี่ยวกับพื้นที่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านก็บอกว่าท่านก็ตรวจสอบให้แล้วล่ะนะท่านก็ลงพื้นที่ไปดูแล้ว
มันก็ไม่ได้ว่ามี เคยไปปราบไปปรามอะไรมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
แต่วันนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะได้คุยกันเพราะว่า
ภารกิจด่วนในช่วงค่ำจริงนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
คุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ

ต้องพิจารณาถึงเรื่องบ่อนการพนันว่าหนึ่งคุณมีหลักฐานไหม
หลักฐานก็อย่างที่ผมถ่ายเข้าไปถ่ายสองปัจจุบันไหม
อาจจะถ่ายมาเขาบอกอุ้ยนี่มันของเก่าคลิปเก่า
เล่นกันเมื่อสองสามปีที่แล้วโดนจับไปหมดแล้ว
ทางพื้นที่ก็คือทางสนบางลักษณ์ ได้มีประวัติ
มีการจับกลุ่มอยู่สม่ำเสมอ คือเรื่องของเรื่องต้องพูดก่อน
ว่าบ่อนการพนันมันไม่ได้จับง่ายที่ส่งคนไปถาม
ชาวโบ้งชาวบ้านอะไรแถบนั้นเนี่ยเขาอาจจะบอกว่ามี
แต่หลักฐานอยู่ไหน มีรูปถ่ายให้ดูไหม เข้าไปเปิดไป
เจอกำลังเล่นอยู่เลยหรือว่าเป็นโต๊ะเฉยถ้าเป็นโต๊ะเฉย
เขาก็บอกว่านี่ก็โต๊ะวางไว้เฉยไม่มีคนเล่นไม่ได้ผิดอะไร
เพราะสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่ยาเสพติด อ่ามันเป็นสีเทาๆนะไปถามชาวบ้าน
บอกมีก็เคยเล่นกันมาแล้วสองสามปี อย่างนี้มันจับไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องการจับบ่อนการพนันเนี่ยเป็นเรื่องยาก
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของบ่อนกลางกรุง
บ่อนที่ศรีลมหรือว่าจะบ่อนทั่วประเทศก็แล้วแต่แต่เอาที่ศรีลมก่อนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานหกนะครับ
ซึ่งท่านก็รับผิดชอบดูแลพื้นที่สอนอบางรักด้วยพื้นที่ศรีลมนี่แหละนะครับ
พลตำรวจรีเมธีรักพันธ์นะครับ อยู่กับเราที่ถามตรงๆนะครับ
เราจะได้สอบถามข้อมูลกันนะครับสวัสดีครับท่านผู้บังคับการครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับครับท่านครับ
ตามที่มีสอสอพักเพื่อไทยได้เปิดเผยข้อมูลในสภาเนี่ย
ท่าน ได้กำชับให้กับทางสนบางรักไปตรวจสอบแล้วผลเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็หลังจากเราได้ข่าวเรื่องนี้นะครับเราก็สั่งการให้ทางภูมิกับ สนบังรักษ์นะครับ
แล้วก็ทีมงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ ตามสถานที่ภาพที่ คุณยุทธพงศ์เนี่ยนำเสนอนะครับ

ไปจุดนั้นเลยครับไปจุดนั้นเลยครับจุดที่ท่านคุณยุทธพงศ์นำเสนอตามภาพนะจะมีอยู่สามภาพนะครับ ครับ
ถ้าดูตามภาพภาพบนก็จะเป็นมุมบนซ้ายมือภาพที่หนึ่งนะครับ ครับ
มุมบนท้ายหนึ่งก็จะเป็น เป็นภาพ ร้านอาหารนะครับ
ส่วนภาพที่สองก็ จะเป็นร้านคอมเมอรี่เป็นจุดตำแหน่งที่เขาบอกทางเดินเข้าไป
ส่วนภาพที่สามก็มุมบนขวามือก็จะเป็นขยายภาพของภาพที่หนึ่งอีกทีนะครับ นี้นะครับครับ ครับ
หลังจากที่ ทางฝ่ายสนบังรักษ์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ก็ พบว่าเป็นร้านอาหารธรรมดาแล้วก็เป็นร้านคาราโอเกะธรรมดานะครับ
ก็ไม่มีการเปิดบ่อนในลักษณะที่ที่เป็นอย่างที่ท่านคุณยุทธพงศ์พูดนะครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมเองก็ได้ลงไปพื้นที่ด้วยตนเองอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ลงไปตรวจสอบด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งว่าจริงเท็จขนาดไหนนะครับ
ก็ตรวจสอบแล้วก็เป็นอย่างที่ผมรายงานไปนะครับว่าจุดตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารคาราโอเกะ
แล้วก็เป็นร้านอาหารส่วนหนึ่งนะครับอยู่เป็นตึกสี่ชั้นนะครับ
ก็ไม่มีหรอกว่าที่จะมีลักษณะที่เป็นหมวกเป็นบ่อนอย่างนั้นนะครับ
ส่วนที่เขาบอกว่าเป็นโต๊ะโต๊ะนั่งแล้วก็เป็นอะไร
คือในสภาพตอนกลางคืนเนี่ย จะมีร้านข้าวต้ม ร้านข้าวต้มนะครับ ครับ
เปิดอยู่แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้วางอยู่เต็มเลยนะครับส่วนอยู่ที่หน้าร้านนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเก้าอี้หรือว่าโต๊ะของร้านข้าวต้ม
ที่เขาเก็บไว้ตอนช่วงเช้านะครับหรือเช้ามืดประมาณนี้แหละครับ ครับ
สสยุทธพงศ์เขาบอกว่าเป็นคนเฝ้าต้นทาง
เราก็มีการสอบ ปากคำของผู้ที่อยู่ใกล้ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าก็ดีนะครับ
หรือเจ้าของตึกก็ดีหรือเจ้าของร้านที่อยู่ตรงที่ประกอบการก็ดี
เราก็สอบปากคำ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะครับเขาก็ให้การสอดคล้องต้องกันว่า
ตรงนี้ไม่มีหรอกครับการค้าขายกันตามปกติเปิดเป็นเป็นร้านคาราโอเกะเป็นร้านอาหารตามปกตินะครับ
ที่ว่าจะมีหมู่มีบ่อนอะไรก็ไม่มีหรอกครับท่านครับ
ท่านผู้บังคับการครับที่ลงไปตรวจสอบทั้งท่านไปเองแล้วก็สนบางรักไปมาก่อนหน้าด้วยนะครับ
ทุกตึกทุกอาคารทุกห้องเลยไหมฮะ
ครับใช่ครับทุกขึ้นไปดูเลยครับไปดูไปขึ้นไปดูครับเรียบร้อยหมดครับ ทุกชั้นเลยครับ ครับ
เราต้องไปตรวจให้เห็นกับตานะครับการที่การที่เราไม่ตรวจให้เห็นกับตาเนี่ยไม่ได้
ครับเราต้องตรวจตามภาพที่เขานำเสนอมานะครับ หน้าที่เราที่ต้องตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงให้ให้เป็นที่ประจักษ์ว่าครับ
สิ่งที่ตรวจสอบมาแล้วเนี่ยข้อได้จริงเป็นอย่างไรนะครับ ครับ
ถ้าก่อนหน้านี้จะมีไหมฮะอันนี้คือเราไปลงพื้นที่พอมีข่าวขึ้นมาแล้วไปลง
มันจะเป็นไปได้ไหมอันนี้ผมผมแค่สมมุติฐานนะเป็นไปได้ไหมว่าเคยมีเปิดแล้วพอเป็นข่าวแล้วเขาก็ปิดไปหนีไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับจากการตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีครับชัดเจนครับไม่มีเลยครับท่านครับ
มีอะไรอยากฝากบอกถึงสสยุทธพงศ์ไหมครับที่ได้เปิดเผยข้อมูลไว้เผื่อ
อาจจะได้เข้าใจหรือว่าสบายใจกันว่ามีหรือไม่มียังไง
ครับก็จากเท่าที่ฟังอยู่ก็คือท่านเองก็หวังดีกับทางตำรวจนะครับ
อาจจะแจ้งบ่อแสตรงนี้ไปแต่ว่าการแจ้งบ่อแสเนี่ยบางทีไม่ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาเนี่ย
ข้อมูลอาจจะคาดเคลื่อนไปได้นะครับมันก็แต่ไม่เป็นไรครับทางเราก็รับเป็นข้อมูลในการที่ดีครับ
ที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลพื้นที่นะครับแต่ว่าเมื่อตรวจสอบแล้วเป็นอย่างนี้
เราก็ชี้แจงได้ด้วยด้วยข้อได้จริงเป็นอย่างนี้นะครับก็ไม่มีอะไรจะฝากครับท่านครับ ครับ
ท่านครับถ้า การแจ้งเบาะแสเรื่องบ่อนการพนันให้กับตำรวจเนี่ยโดยปกติแล้วประชาชนแจ้งได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็แจ้งได้หลายทางนะครับอาจจะแจ้งเป็นทางทางโทรศัพท์มาที่โรงพักก็ได้นะครับ
หรือจะแจ้งเป็นทางหนังสือก็ได้นะครับได้หมดนะครับหรือจะเป็นทางวาจาก็ได้หมดนะครับ
ซึ่งการแจ้งเนี่ยมันก็มีกันทั่วไปนะครับบางครั้งก็มีจริงบ้างบางครั้งก็มีไม่จริงบ้างครับในการตรวจสอบนะครับ ครับ
ถ้าแจ้งไปแล้วไม่จริงนี่เราจะมีปัญหาไหมฮะหรือว่าบางทีประชาชนเขาบอกโอ้โหเราจะเสี่ยงอันตรายไปไหม
เราต้องไปหาหลักฐานอะไรมาเพื่อจะแจ้งว่ามันมีจริงๆ ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับคือพอเรามีข้อมูลข่าวสารมาจากประชาชนที่ผู้แจ้งนะครับ
เราก็ให้ส่งเจ้าที่เนี่ยไปตรวจสอบนะครับเราจะไม่เปิดเปิดเผยหรอกว่าใครจะแจ้งเข้ามาไม่เปิดเผยนะครับ
เราจะเก็บเป็นส่วนสงวนสิทธิ์ไว้ตรงนี้นะครับเราจะไม่เปิดเผยใดทั้งสิ้นนะครับ
เราก็ลงไปตรวจสอบหากพบมีมีกระทำผิดจริงเราก็ให้จับกลุ่มดำเนินคดีนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าในส่วนของที่ศรีลมเนี่ยฟังจากท่านผู้บังคับการก็คือหนึ่งไปตรวจสอบแล้วไม่มีแน่
แล้วก็สองก่อนหน้านี้ก็ไม่มีไม่ใช่ว่าพอเป็นข่าวแล้วก็ปิดเลิกหนีไปอันนี้ก็ไม่มี นะครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนะฮะพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์นะครับกำกับดูแลพื้นที่สอนอบางรักด้วย
ก็ ลงไปแล้วไปตามจุดที่คุณยุทธพงศ์บอกเลยตามภาพถ่ายเลย สแกนทุกตึกทุกอาคารทุกห้อง
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าทุกตึกฮะ เดี๋ยวก็บอกว่าตึกที่อยู่ ในรูป ทีนี้อยู่ในรูปเนี่ยคุณภาคภูมิจะเห็นนะฮะอ๋อ ตึกครับ
มันจะเป็นร้านคาราโอเกะนะมันมันมันสังเกตมันมีป้ายมันมีอะไรอยู่แล้ว นะฮะแต่มันอยู่ติดติดกันนะฮะ ข้างๆกันนะ ครับ อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแจ้งเบาะแสกัน แต่ตำรวจเขาก็ไปตรวจแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเอาในภาพกว้างเนี่ย แจ้งไปแล้ว ครับ
บ่อนการพนัน ที่มันเกิดขึ้น ในบ้านเราในสังคมไทยแน่นอนว่ามันตามมาซึ่งเรื่องของ
อบายมุข ลักวิ่งชิงปล้นเหตุอาชญากรรมอะไรพวกนี้ มันจะปราบหรือมันจะจัดการกันได้จริงๆไหมฮะ
มันไม่ได้ยากอะไรครับคุณชูวิทย์พูดว่ายากมันไม่จริงครับ
ไม่ยากอะ ไม่ยากแล้วทำไมทำไมมันยังมีข่าวอยู่เรื่อย มันไม่ได้ยาก
แบบตรงไปตรงมานะสั้นๆนะฮะบ่อนการพนันนะฮะโดยเฉพาะที่ บ่อนขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ
ถ้าไม่เคลียร์ตำรวจเขาไม่เปิดหรอกครับ

โหมันก็เขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองหรอกคุณภาคภูมิ

คือประชาชนเนี่ยจริงบางทีเขาก็ไม่ได้อยากเล่นการพนันนะ
คนที่มาเล่นการพนันมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะ

ผมเนี่ยเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจอยู่แปดปีนะฮะ

ผมบอกว่าไม่คุยไม่เคลียร์

เพราะเขาคนมาเล่นก็ต้องถามว่าเคลียร์หรือยัง

นั่งยองเล่นตำรวจจะมาจับเดี๋ยว

เอาละไอ้บ่อนเสือดุสิตที่เสือดุสิตยืนบนถ้วยไฮโลนั่นคืออะไร
คดีที่เพิ่งมีไปแล้วที่ที่เขาเข้าไปปล้น ไปปล้นบ่อนอะไรนะ ที่กรมการปกครองเขาไปจับ
ที่กรมการปกครองเข้าไปจับที่นู่นที่นี่น่ะมันอะไร
ใช่ไหมครับห้าปีมาเนี่ยตำรวจแทบไม่ได้จับบ่อนการพนันเลยนะ
กลายเป็นทหารฝ่ายปกครองแล้วตำรวจก็ไปยืนดู
ไปขอลงชื่อร่วมบ้างอะไรบ้างเพราะไม่ต้องพูดอ้อมค้อมหรอกครับนะครับ
ประชาชนเนี่ยไม่มีหน้าที่ในเรื่องที่จะไปปราบบ่อนนะฮะ
แค่รู้และแจ้งเบาะแสเนี่ยนะฮะก็ต้องขอบคุณแล้วแล้วต้องไปจัดการ
แต่ทุกวันนี้ประชาชนแจ้งได้ไหม ลองโทรศัพท์ไปเนี่ยเดี๋ยว
หลังอุณหภูมิมาแล้วโทรศัพท์ไปที่โรงพักนะครับ
แล้วก็ให้พนักงานวิทยุเนี่ยหรือคนรับโทรศัพท์ เขาโต้ตอบเรื่องว่า
เวลาเราแจ้งเรื่องบ่อนการพนันเขาจะตอบว่ายังไง
เพราะเขารู้ว่าบ่อนมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
คำว่าบ่อนมันไม่ใช่เรื่องมีแต่บัคคาร่านะครับ
มันมีทั้ง หวยจับยี่กีทั้งตู้ม้าตู้สล็อตนี่มัน
มากมายตอนนี้ผมก็รับข้อมูลว่ามีมากมาย
ทั่วประเทศจริงๆนะฮะสีลมเนี่ยนะครับ
มันอาจจะใหญ่เป็นบัคคาร่าเพราะมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ
ก็มีการเล่นแต่ที่ตู่ม้าตามชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วก็ใครบอกมีไม่มีก็ฝ่ายปกครองไปจับนี่
ผมว่าเป็นร้อยแล้วมั้งห้าปีมาเนี่ยเป็นร้อยครั้งนะฮะ

ฝ่ายปกครองไปจับกับทหาร ใช่ไหมฮะ เป็นร้อยครั้ง
แล้วหน้าที่ใครหน้าที่ของตำรวจนะครับในการที่จะป้องกัน
เพราะว่าบ่อนการพนันหรืออบายมุขทุกแห่งเนี่ยมันเป็น แหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมนะฮะ
มันเป็นปัจจัยของอาชญากรรมเพราะว่าพอมีบ่อนการพนันเนี่ย
การพนันมันเป็นธุรกิจผิดกฎหมายเวลาเป็นหนี้กันแล้วทวงหนี้ไม่ได้
ก็ต้องอาศัยการทวงหนี้ผิดกฎหมายอาศัยมือปืนเอาไว้เอาไว้ตีหัวบ้าง
เอาไว้ข่มครูบ้างหรือไปยิงไปฆ่าว่างก็ไปรับจ๊อปรับงานรับจ้างฆ่าคน
เพราะบ่อนการพนันเนี่ยมันเป็นแหล่งเพาะอาชญากรรมและก็ยาเสพติดด้วยนะครับ นะครับ ครับ
อย่างตรงนี้นะฮะ ตรวจใหม่ไหม นะครับย้อนไปก็ยังได้เลยนะ
ตึกนี้เราไปชี้ดูว่าตึกไหน ค่าน้ำค่าไฟเดือนเท่าไหร่
ทำธุรกิจอะไรมันแมทกันไหม แต่ต้องไม่ ให้ตรวจนะอันนี้คือไปตรวจ ข้อมูลใน
ตรวจข้อมูลในเชิง ผมว่าท่านนายกนะเรื่องนี้อ้าวไหนๆก็จะพูดพูดกันเรื่องนี้
ตั้งผู้ตรวจราชการสำนักนายกตั้งฝ่ายทหารกรมน เพราะมีบทบาทนี่
คำสั่งนายกเนี่ยที่ยี่สิบสอง ตรวจสอบอย่าให้ตำรวจตรวจ
พอตำรวจเขาตรวจจะเจอยังไงก็ไปตรวจคนละบ้านสิฮะ
คือพันตรวจเอกวิรุธกำลังบอกว่าถ้าจะเอาให้แน่เลยนะ
ไม่ยากครับตรวจย้อนหลังก็ไม่ยาก อาคารที่คุณยุทธพงศ์บอกเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องไปหาภาพถ่ายมีจริงอะไรไม่มีจริงดูค่าน้ำค่าไฟ
ทำอะไรทำธุรกิจอะไรสอบถามนะตึกนี้นะฮะ
แต่ต้องให้ถูกตึกนะ นะฮะเดี๋ยว ถามมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้ อ่า ครับ
ถามแม่ค้าขายฝรั่งดองอะไรก็แล้วแต่ อืม
แล้วการเข้าออกเป็นยังไง
ค่าน้ำค่าไฟก็วงจรปิดแถวนั้นมันมีนี่เยอะแยะ
คือถ้าเป็นตึกร้างหรือว่าเป็นอืม
ร้านอาหารทั่วไป มันจะต้องไม่ ก็ต้อง declare มาดิ
เพราะฉะนั้นค่าน้ำค่าไฟมันจะพิสูจน์ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวช่วงหน้า
กลับมาจะมาถามต่อ ครับ ว่าเอาเนี่ยพอเป็นประเด็นเป็นกระแส
ขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วไปยังไงต่อ อ่าแล้วเดี๋ยวจะทำยังไงต่อ
ให้มันสามารถที่จะปราบปรามบ่อนพนันหรือจะแก้อะไรกัน
ผมว่าอย่ามาหยุดตรงนี้เลยว่าทางนี้บอกมีทางนี้บอกไม่มี

เอาตำรวจร่วมด้วยเอาทหารร่วมกรมนร่วม

ตรวจสอบย้อนหลังผมว่าได้ นะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจะไปจับความผิดนะฮะ

เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับพักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
Forget it ภาษาอังกฤษภาษาไทยเขาก็ลืมไปเถอะ นะเพราะฉะนั้นป่านนี้เนี่ยคุณเข้าไปคุณก็ไม่เจออะไรแล้วอาจจะเจอไพ่สักใบ
ตกอยู่นะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่บอกว่า
ต้องจับณทันที ที่ผมเรียนให้ทราบคือ
ถ้าคุณไปพูดนะก่อนพูดเนี่ยก็แน่นอนแล้ว
คุณพูดพอพูดปุ้งจบปุ๊บเก็บทันที
โต๊ะย้ายของย้ายนะกลางค่ำกลางคืน
เอารถกระบะรถสิบล้อมาขนไปเลยด้วยซ้ำ
ไม่มีไม่มีหลักฐานที่สำคัญถ้าเกิดเข้าไปแล้ว
มีโต๊ะมีอะไรเป็นหลักฐานก็ไม่มีคนเล่น
จะไปจับใครอะเขาอาจจะบอกว่าเขาวางไว้เฉย
นึกอยากจะดูระลึกถึง
ก็เลยทำไว้ไม่มีคนเล่นหรอก
เพราะฉะนั้นตามหลักกฎหมายเนี่ย
การเข้าไปจับกลุ่มบ่อนการพนันเนี่ย
ต้องจับในขณะที่มีคนเล่น

คุณไปถามแม่ค้าแม่ค้าก็อาจจะบอกว่ามี
ก็เล่นกันอยู่นี่แหละรู้
แต่ไม่มีหลักฐานตำรวจทำอะไรไม่ได้
ดังนั้นถ้าไปถามผู้กำกับสนบางรักษ์อะ

เพราะว่ามันไม่มีจริงมันไม่มีจริง
ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรให้เห็น
หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณถ่ายวีดีชัด
ถ่ายวีดีโอเอากล้องลับไปถ่ายเถยมา
ก็อาจจะบอกว่านี่มันของเก่า

ถูกต้องเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบ่อนการพนันเนี่ย

ก็ต้องเข้าใจว่ามันสีเทา มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นยาเสพติดโทษหนักนะ
บ่อนเนี่ยถ้าออกจากประเทศไทยไปก็มีกันทั่ว ทุกประเทศนะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผิดกฎหมายไทยไหมผิด แต่ถามว่ามันผิดมากไหม
มันมันมันพูดลำบากอะ
นี่เป็นความคิดเห็นจากคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะฮะซึ่งก็ ติดตามเรื่องเหล่านี้มาอยู่นานนะครับ
แล้วก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลกันอยู่บ่อยนี่ก็ให้กับเราทางถามตรงมานะครับ

คุณชูวิทย์บอกว่าจับบ่อนนี้มันต้องจับซึ่งหน้า
เปิดเผยเมื่อไหร่ปึ้งก็เรียบร้อยแล้วเก็บหมดแล้วครับ
ต่อให้ไปเจอโต๊ะเจออะไรก็ จะเอาอะไรไปจับเขาไม่มีคนเล่น

เพราะนายกบอกว่าผมรู้แล้วผมรับเรื่องแล้วผมจะไปดำเนินการ

แล้วนายกนี่มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะในการตรวจสอบ
ท่านมีทั้งกรมน ท่านมีทั้งฝ่ายปกครอง
ถ้ามีทั้งหน่วยข่าวกองของท่านทหารอีกถูกไหมฮะ
ซึ่งคุณภาคภูมิจำได้ไหม
ช่วงหลังปฏิวัติใหม่ๆเนี่ยบ่อนเบิร์ดเนี่ยเงียบหมดเลย

ตอนนั้นเนี่ยทหารเขาควบคุมหมดไม่มีบ่อนไหนกล้าเปิดนะถูกไหม
แล้วถ้าถามบอกว่าเอ๊ะแล้วจะปราบบ่อนยังไง
ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่ง
ได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าผมมีโอกาสได้เป็นรองนายกดูตำรวจเนี่ย

หัวไม่สายหางมันไม่กระดิกหรอกครับลองเปิดดิ
จับหมดนะครับจับแล้วย้ายหมด
แต่ถ้าณขณะนี้ในฐานะสอสอฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านก็นำข้อมูลมาแจ้งต่อ ผู้นำประเทศแล้ว
นายกรัฐมนตรีแล้วก็อยู่วัดใจท่านว่าท่านจะเอาจริงเอาจังไหมกับเรื่องนี้

เห็นบอกมีผู้มีอิทธิพลมีเฮียมีอะไรเป็นเจ้าของบ่อนคุมบ่อนอะไรอยู่
ไม่กลัวเหรอเอาเรื่องบ่อนการพนันผู้มีอิทธิพลมาเปิดเผย

ผมก็เรียนคุณภาคภูมิเหมือนครับว่าถ้าเราเป็นสสเนี่ยเราเป็นกรรมาธิการเนี่ย
ถ้าเรากลัวเนี่ยเราไม่กล้าทำงานเนี่ยอย่างนั้นคุณก็อย่าไปอาสาประชาชนมาเป็น
อย่าไปลงสมัครรับเลือกตั้ง ถ้าคุณยังกลัวแล้วประชาชนจะไปหวังพึ่งใครได้
ถูกไหมครับ ผมก็ทำงานของผมอย่างเงี้ยตรงไปตรงมาเ ป็นลักษณะของผม ผมก็เปิดเผยมาหลายเรื่องแล้ว อืม ครับอืม
ไม่ใช่เรื่องบ่อนเรื่องแรก ครับ ครับ พันตำรวจวิรุธครับ เมื่อกี้คุณชูวิทย์บอกว่าบ่อนมันก็ธุรกิจสีเทา
ไม่ใช่ครับสีดำฮะ มันดำจะผิดกฎหมายก็ต้องดำดิ ตกลงสีดำนะ
คุณชูวิทย์บอกถ้าไม่เจอซึ่งหน้ามันก็จับลำบากจับยาก
ต่อให้ ปิดไปได้จริงเนี่ย
คือมันก็ที่อื่นก็มีเยอะแยะแบบ
แต่ของเขาถูกกฎหมายของเราบ้านเรามันผิดกฎหมายแน่นอน
ตกลงมันควรควรจะมีหรือควรจะไม่มีไปเลย
หรือว่าก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นไปตามสภาพแบบนี้
คือเรื่องการพนันนี่คนสับสนนะครับ
การพนันเนี่ยนะฮะรัฐเนี่ยอนุญาตให้มีได้อยู่แล้ว
ระดับหนึ่งนะฮะการพนันประเภทขอเนี่ยนะฮะ
อะไรนะไก่กัดปลาชกมวยแข่งมานี่
การพัฒนาเพศขอนะฮะขออนุญาตได้ใช่ไหมฮะ
ก็ถือว่าเป็นการพนันประเภทที่ไม่ร้ายแรง
แต่การพนันประเภทกถือว่ามันได้เสียรวดเร็ว
แล้วจะเสียหายต่อเศรษฐกิจนะฮะห้ามเด็ดขาดไม่มีการอนุญาต
ไอ้พวกผีพนันที่อยากจะเปิดอยากจะเปิดประเภทก
ประเภทขอเนี่ยแข่งมงแข่งม้าต้องรอรอบใช่ไหม
ไก่กัดปลาชกมวย เป็นกีฬาพื้นบ้านนะฮะ
ไม่ทันใจนะฮะ คนที่อยากจะเปิดก็ไอ้พวกนายบ่อนนะครับนายบ่อน
แล้วก็พวกตำรวจเนี่ยพูดง่ายว่าพวกตำรวจอะ
ชอบพูดปราบยากคนไทยมีนิสัยชอบเล่นการพนัน
ผมยืนเลยว่าไม่จริงคนส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นการพนัน

มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไปมั่วนะฮะ

เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องปราบยากนะครับ

พูดตรงไปตรงมาเลยตำรวจอย่าไปจัดให้มีการเล่นพอแล้ว
นะครับไม่ต้องไปไปปราบเขาหรอก

อย่าไป คบหาสมาคมกับนายบอล
ดูแล้วถ้าจะจัดการปราบบ่อนพนันแบบให้เปิดไม่ได้เลยเนี่ย

แล้วแบบโชะเลยอันนี้ถ้าตรงนี้ปึ้งเนี่ยรับรองไม่มีแน่บ่อนไม่มีแน่

เท่านั้นเพราะท่านดูแลตำรวจแห่งชาติท่านเป็นผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้าย
จะสั่งสำรองราชการตำรวจคนใดได้หมดนะครับท่านพูดแค่ สามสี่ คำ

พูดว่าถ้ามีที่ไหนนะคุณบอกไม่มีไม่มีใช่ไหม
อย่างกรณีนี้เดี๋ยวเขาต้องรายงานท่านนายกก็ไม่มี
แล้วถ้าเกิดผมตรวจสอบว่ามีนะมีไม่ได้หมายว่าท่านนายกต้องไปจับเป็นคดีอาญานะ
ถ้าผมไปตรวจสอบแล้วมีข้อมูลมีรายงานมีหลักฐานมีคนบอกว่าตรงนี้เป็นบ่อนเนี่ย
เล่นงานถึงผู้บัญชาการ นะฮะสำรองราชการอย่าไปย้ายนะฮะ
แค่ไปปฏิบัติราชการสปกรสั่งสำรองราชการ นะฮะ
หรือพักราชการถ้าเป็นต่างประเทศนี่ถูกพักราชการแล้วนะตำรวจพวกนี้
เราก็เห็นเวลาจับเขาก็ย้ายกันกี่เสือกี่ห้าเสือสามเสือสอนออะไรเราก็เห็นย้ายอยู่ตลอด
เอาไปปฏิบัติราชการไปช่วยราชการคุณภาคภูมิลองไปตรวจสอบดูนะฮะ
พวกนี้ไม่มีใครเป็นอะไรหรอกครับ ก็เจริญก้าวหน้าได้ดีทุกคน
ผมไม่เห็นใครถูกลงโทษนะแม้แต่ตัดเงินเดือนนะ ไม่มีหรอกครับคุณภาคภูมิโดนหลอก
ท่านวิรุธก็เลยมองว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกด้วย
แล้วก็ผู้ที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยบอกมาคำเดียวว่าห้ามเปิดห้ามมี
ไม่ใช่กฎหมายมันห้ามอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องไปพูดแบบนั้น กฎหมายมันห้าม
บอกว่าที่ไหนมีนะแล้วผมมีข่าวสารนะผู้การอยู่ไม่ได้ ท่านพูดได้ไหม
ผู้บัญชาการอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าบ่อนการพนันพวกนี้จริงๆเขารู้ทั้งนั้นแหละครับ
เพราะว่ามีอะไรศูนย์สืบมีนู่นมีนี่โรงพักโรงพักนะฮะโดยเฉพาะโรงพักเนี่ย
เขาจะรู้ตลอดนะครับบ่อนการพนันมันไม่ใช่เปิดง่ายๆนะ
เพราะว่ามันต้องมีบ้านนะฮะคนที่จะถูกจับแล้วติดคุกก็คือเจ้าบ้าน
คุณจะหาบ้านเนี่ยยาก บ้านที่จะไปเล่นนะเจ้าบ้านที่จะใครมีชื่อเป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะ
แล้วบ่อนบ้านนี้เล่นการพนันเจ้าบ้านถูกจำคุกนะไม่ใช่ปรับนะ
มันหายากแล้วต้องมีทำเลมีที่จอดลงจอดรถมีอะไรต่ออะไร
ในวงจรเนี่ยฮะท่านวิรุธฮะถามจริง ตำรวจบางส่วนแล้วกันนะ
ตำรวจบางส่วนตำรวจส่วนน้อยตำรวจบางนายเนี่ย

ส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยด้วยนะตำรวจผู้ใหญ่ส่วนน้อยนะ
มันสร้างผลประโยชน์เนี่ยไอ้บ่อนพนันเนี่ยมันสร้างผลประโยชน์ให้กับคนที่เขาเขารับ
ผลประโยชน์ตรงนี้มันมากมายมหาศาล มันเร็ว
มันมันได้เร็วมันได้เร็วมันเป็นธุรกิจที่ทำกำไร
เพราะบ่อนการพนันเนี่ยเจ้ามือจะเป็นฝ่ายได้เสมอหรอก
โดยหลักของมันคณิตศาสตร์การพนันเนี่ยนะครับ
เจ้ามือจะเป็นฝ่ายได้ถ้าเล่นไปนานๆยังไงเจ้ามือก็ชนะได้ นะฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่ไปเล่นมันเสียบางทีก็อาจจะโชคดีได้มาบ้าง
แต่ว่าถ้าเล่นมานานเนี่ย ขาดทุนทุกคน นะฮะ

โดยเฉพาะการพนันบางประเภทอย่างบัคคาร่าสล็อตแมชชีนอย่างนี้
เล่นไพ่นกกระจอกเนี่ยนะฮะถ้าจะเล่นเยอะๆมันก็ต้องเพิ่มวงวงเยอะขึ้นใช่ไหมฮะ
ต้องมีบ้านมีอะไรแต่ไฮโลเนี่ยวงนึงเนี่ยคนสามสี่สิบคนเล่นได้

เหลือนาทีสุดท้ายคุณยุทธพงศ์ฮะ
ในฐานะผู้ที่อภิปรายเปิดประเด็นนี้

ว่านายกต้องมีคำตอบให้เร็วนี้ครับ

คำตอบว่าเปิดสภามาผมก็ต้องตั้งยื่นกระทู้สด

จะเข้าไปตรวจสอบเข้าไปสอบสวนเรื่องนี้

คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคาม
ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ส่วนถามตรงวันนี้กับผมภาคภูมิลาไปก่อนนะครับ